ในวันนี้มีการประชุมครม.นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่เป็นมติของครม.ที่จะไม่อุ้มการบินไทยโดยการใช้งบประมาณมหาศาลเข้าไปครับ
แต่ว่าจะให้การบินไทยนั้นเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูต่อสารล้มละลายกลางนั่นเองนะครับ
เพราะว่าเงินจำนวนนั้นจำเป็นต้องนำไปช่วยเหลือประชาชนจากปัญหาของวิกฤตโควิด สิบเก้า ติดตามจากรายงานครับ
ในที่สุดคณะรัฐมนตรีได้ตัดสินใจหาทางออกให้กับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
คือต้องเข้าสู่กระบวนการของสารล้มละลายกลางเพื่อขอฟื้นฟูกิจการ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพื่อรักษาสายการบินแห่งชาติ
ไม่ให้พนักงานบินไทย สองหมื่น กว่าชีวิตถูกลอยแพ
รับการตัดสินใจครั้งนี้เป็นไปด้วยความยากลำบาก
แต่ได้ไตรตรองอย่างรอบครอบแล้ว

เพราะต้องนำงบประมาณไปช่วยประชาชนที่เดือดร้อน

แต่ทั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ผมรู้ว่าเราจะช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ

นายกรัฐมนตรียังโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤต

การตัดสินใจให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู
โดยไม่ปล่อยให้การบินไทยเข้าสู่สถานะล้มละลาย

การบินไทยยังดำเนินธุรกิจตามปกติ
ภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการ

ในการดำเนินการทุกวิถีทางฝ่าวิกฤตครั้งนี้
เพื่อเปลี่ยนแปลงบริษัทไปในทางที่ดีขึ้น

เมื่อสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงแล้ว
มติคอรมอลวันนี้ยังอนุมัติให้กระทรวงการคลัง
ค้ำประกันเงินกู้ของสำนักงานธนานุเคราะห์
จำนวน สองพัน ล้านบาทจากธนาคารออมสิน

รองรับธุรกรรมการให้บริการรับจำนำ
แก่ประชาชนสู้ภัยโควิด สิบเก้า
โดยการขยายเวลาตัวรับจำนำ

เพื่อให้เป็นไปตามการปรับปรุงแผนบริหารหนี้สาธารณะ

ที่ได้กำหนดเงื่อนไขให้กระทรวงการคลัง
ค้ำประกันโครงการสำนักงานธนานุเคราะห์

กระทรวงศึกษาธิการยังเสนอความต้องการ
เพิ่มสัดส่วนครูสามคนต่อนักเรียนยี่สิบคน

หากสามารถกลับไปเรียนที่โรงเรียนได้

โดยอาจคัดเลือกจากครูระดับปฐมวัย
ที่สอบบรรจุเป็นข้าราชการครู
แต่อยู่ในบัญชีรอการบรรจุ
ส่วนสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
วันนี้มีผู้ป่วยใหม่จำนวนสองราย

ซึ่งทั้งสองรายตรวจเชื้อครั้งแรกไม่พบ
แต่มาพบการตรวจซ้ำครั้งที่สอง
ขณะเดียวกันวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สามพันสามสิบสาม ราย
กลับบ้าน สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
รักษาอยู่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย
และเสียชีวิตสะสมห้าสิบหกศพ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน